อีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมนะครับ
มีพ่อคนหนึ่งพาลูกสาววัยเก้าขวบไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
เนื่องจากว่าลูกสาวถูกญาติซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่
บังคับให้ใช้ปากอมอวัยวะเพศเพื่อสำเร็จความไคร้

แต่ว่าจนถึงตอนนี้คดีไม่คืบหน้า
ก็เลยต้องเอาเรื่องอีกคุณผู้ชมนะครับ
นายเอกนามสมมุติอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่พาลูกสาววัยเก้าขวบ
ไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดกระบีบอกว่า
เมื่อปลายปีหกศูนย์ต่อเนื่องต้นปีหกหนึ่งเนี่ย
ลูกสาวถูกญาติที่มีศักดิ์เป็นปู่อายุห้าสิบหกปี

ลวงลูกสาวไปกระทำอนาจารย์ด้วยให้ลูกสาวใช้ทั้งมือและปาก
สำเร็จความไคร้ให้ที่อวัยวะเพศนะครับ

นายเอกก็สังเกตเห็นว่าทำไมลูกสาวพฤติกรรมเปลี่ยนไป
หวาดระแวงอะไรบางอย่างแล้วกลัวคนแปลกหน้ากลัวผู้ชายรวมไปถึงหวาดกลัวพอไปเจอญาติคนนี้ทำไมกลัวจังเลย
ก็เลยพยายามเค้นถามว่าลูกเป็นอะไรบอกมาสิลูกสาวไม่ยอมเล่าให้ฟัง
กระทั่งลูกสาวไปยอมเล่าเหตุการณ์ให้กับครูที่โรงเรียนฟัง
ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพ่อฟังทีหลัง
ลูกสาวบอกว่าถูกกระทำแบบนั้นหลายต่อหลายครั้ง
คือปู่คนนี้จะพาไปที่หลังบ้าน
ไปที่ห้องครัวแล้วก็อยู่ที่ประตูหลังบ้านแล้วก็ปิด
แล้วก็บังคับให้ใช้มือช่วยแล้วก็ใช้ปากอมเข้าไปที่อวัยวะเพศ
สำเร็จความไคร้หลายต่อหลายครั้ง
รวมทั้งข่มขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วยนะครับ
ตัวเองก็พาลูกสาวไปแจ้งความไว้ที่สพอ่าวนางเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว
ผู้ก่อเหตุก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วก็ให้เอาเงินมาประกันตัวไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
เจ้าหน้าที่เรียกลูกสาวไปสอบปากคำแล้วก็สอบสวนพยานไปแล้ว
แต่ว่าเหลือพยานหนึ่งปากซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เลื่อนนัดสอบสวนมาแล้วเนี่ยหกครั้ง
แต่ผู้ต้องหาที่เหลืออยู่เนี่ยยังอยู่ที่บ้านนะนะคุณผู้ชมผู้ต้องหายังอยู่ที่บ้าน
ยังทำให้ลูกสาวต้องหวาดกลัวเพราะว่าต้องเจอหน้าคนนี้ทุกวัน
ไปฟังเสียงของพ่อของเด็กผู้เสียหายนะครับ

ตำรวจ

เดี๋ยวเอาตัวพี่ไปสัมภาษณ์แล้วก็ส่งฟ้องได้เลย

ประมาณห้าฝากหกฝาก

หกศูนย์ อืมจนนี่หกสองแล้วนะคะ

แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ยืนยันว่าจะเร่งติดตามเรื่องนี้
โดยจะประสานไปยังตำรวจสพอาวนาง

เพราะญาติมอบหลักฐานให้ทั้งหมดแล้ว

เพื่อสั่งฟ้องได้นะครับ